พาคุณผู้ชมไปที่ชนบุรีกันต่อนะคะไปจับสาวประเภทสองสองคนที่เป็นมิจฉาชีพนะคะ
ชิงทรัพย์ฉกทรัพย์ของนักท่องเที่ยวนะคะตำรวจไปรวบตัวได้ค่ะ
ตำรวจเนี่ยคือเขาก็ตระเวนอยู่นะคะ
ตีสามเมื่อคืนนี้ค่ะชุดสืบสวนเฝ้าระวังสุ่มดูพฤติกรรมนะคะตรงชายหาดเมืองพัทยา
แล้วก็พบพฤติกรรมของสาวประเภทสองสองคนเนี่ยค่ะ
ไปรุ่มร่ามถึงเนื้อถึงตัวนะคะนักท่องเที่ยว
ลวนลามแล้วก็ฉวยโอกาสจังหวะเนี่ย
ปลดสร้อยคอของเขาเป็นชายชาวรัสเซียอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
ตำรวจสุ่มดูอยู่แล้ว
ก็ไปแสดงตัวขอตรวจค้น
แล้วก็ปรากฏว่าพบสร้อยคอนะคะทองเคอยู่ในมือ
ก็เลยจับกลุ่มผู้ก่อเหตุคือนายกิติพันธ์
บำราชเข็นอายุ สามสิบแปด ปี และนายอนิวัฒน์สาธรราชอายุ ยี่สิบเก้า ปี
อันนี้คือเป็นการจับได้แบบคาหนังคาเขา

ทั้งสองคนถึงกับพูดไม่ออกเพราะทำจริงตำรวจเขาดูอยู่ตั้งแต่ต้น
คือเมื่อกี้ในคลิปผมเห็นคือเข้าไปปั๊บจับคอเลยนะ
แล้วพยายามเหมือนควานไปให้เจอไอ้ตรงจี้ตะขอ
คือทำเป็นลักษณะเหมือนบางทีไปกอดคอไปพูดคุยเขา
คลิปแบบนี้เราเคยเห็นแล้ว ตำรวจก็คงจะตามจับอยู่พฤติกรรมแบบนี้นะคะ ใช่
ที่มีคนไปทำกับนักท่องเที่ยวทำเป็นไปกอดคอแล้วก็ปลดสร้อยปลดทรัพย์ของเขา
จับได้คาหนังคาเขาเลยคุณผู้ชมค่ะ
ก็คุมตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองรายส่งพนักงานสอบสวนสภเมืองพัทยา
ดำเนินคดีข้อหาวิ่งราวทรัพย์ในเวลากลางคืนนะคะ
คือเขาบอกตรงจุดนี้เนี่ยค่อนข้างจะมืดแล้วก็เป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะคะ
คุณผู้ชมจะมีกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยแหละแฝงตัวก่อเหตุลักทรัพย์นักท่องเที่ยวอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายค่ะ
ก็ถือว่าอันนี้ตำรวจก็ไปถูกที่เลยนะคะจับได้คาหนังคาเขาเลยค่ะ